ดูความคืบหน้าของคู่รักที่เขาบอกว่าเป็นการรักด้วยใจ
รักนี้เกิดขึ้นจากบุภเพสันนิวาส
ก็คือคุณมีมี่หนุ่มที่มีลักษณะผิดปกติ

กับพันรยาสาวนะคะก็คือคุณบี

รวมทั้งคุณมีมี่เองกำลังจะเดินทางเข้ากรุงเทพ
มาผ่าตัดทำศัลยกรรมด้วย
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปดูเรื่องนี้แล้วก็ไปพูดคุยกับคุณมิมี่
นี่ครับมีมี่คุณบุญมีนะ
แต่ว่าเขาเรียกกันน่ารักเชียว

ชื่อจริงค่ะคุณบุญมีขันทองอายุ๓๗ปี
ส่วนภรรยาสาวค่ะนางสาวพัสราอบนาค
หรือว่าคุณบีอายุยี่สิบสามปี
ตอนนี้มาอยู่ด้วยกันแล้ว
บ้านพักอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์
คุณมีมี่ได้กล่าวขอบคุณคนใจบุญทั่วประเทศเลย

ซึ่งยอดบริจาคที่เข้ามามีประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท
และนำเงินบริจาคบางส่วนมาสร้างบ้านชั้นเดียวหลังเล็ก
ซึ่งตอนนี้ขึ้นเสาแล้วขึ้นโครงหลังคาแล้วนะคะ
โดยยังไม่เร่งรีบในการสร้างให้เสร็จ
เพราะว่าต้องใช้งบประมาณอีกจำนวนมาก
หลังจากนี้ไปจะทำงานจะเก็บเงินสร้างบ้านอย่างค่อยเป็นค่อยไป
และจะใช้เงินของผู้บริจาคที่บริจาคเข้ามาให้คุ้มค่ามากที่สุดค่ะ
อกจากนี้ยังมีเรื่องที่น่ายินดีอีกหนึ่งเรื่อง

เข้ากรุงเทพมหานครไปตรวจปานที่ใบหน้าและที่ปาก
ไปตรวจกันที่โรงพยาบาลจุฬาค่ะ
เพื่อประเมินอาการก่อนที่จะมีการผ่าตัด
เนื่องจากเวลาที่คุณมีมี่รับประทานอาหาร
ต้องใช้มือดันปิดริมฝีปากด้านล่าง
ให้ปิดขึ้นไปเพื่อที่จะไม่ให้อาหารและน้ำหกออกมา

จะช่วยทำให้การดำเนินชีวิตดีขึ้น
โดยแพทย์ที่ทำการผ่าตัดไม่ขอเปิดเผยชื่อ

เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่มีมี่ก็พยายามที่จะอยากรักษาตัว

แล้วก็เรื่องของสภาพของใบหน้าเป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิตด้วย

ก็ต้องใช้มือดันปากด้านล่างขึ้นไป
ไม่ได้ทำศัลยกรรมเพื่อความหล่ออะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่ว่าเพื่อการดำรงชีพต่อไปนะครับ